ขับหนึ่งคนออกจากพักคือสสแจ้

สสแจ้ออกมาเปิดประเด็นใหม่บอกว่ามีผู้ช่วยสอสอของก้าวไกลเนี่ย
ไม่รู้จะเรียกว่าทุจริตได้ไหมแต่เหมือนมีการแบบเจรจาเรื่องของนี่นี่
มาจากอันนี้ก่อนนะหรือต้องให้ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลเรื่องกรณีว่ามีผู้ช่วยสอสอเนี่ย
เจรจาเรื่องขายที่ดินกับเจ้าของโรงงานบ่อขยะได้เงินไปตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ
ล่าสุดมาทั้งภาพและคลิปเสียงเลยนะคะ
นี่ค่ะเรื่องการเอื้อประโยชน์หลายล้านบาทเนี่ย
สสแจ้บอกว่าน่าจะเป็นเพราะเขายื่นเอกสารให้กรรมการบริหารพรรคก้าวไกล
สมัยที่นายพิธาเป็นหัวหน้าพัก
ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ช่วยสอสอคนหนึ่งที่มีอักษรย่อสอเสือ
หลังเห็นว่ามีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์จากโรงงานบ่อขยะ
ที่ผู้ช่วยสอเสือคนนั้นเคยเดินหน้าคัดค้านร่วมกับชาวบ้าน
ต่อมามีความพยายามให้บริษัทบ่อขยะซื้อที่ดินของตัวเองห้าไร่
ไร่นี่มูลค่าสามล้านห้าแสนบาทนะคะ
เห็นบอกว่าเป็นการแบ่งขายที่ดินออกเป็นแปลงในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท

พอตรวจสอบพบก็เลยยื่นเรื่องให้พักตรวจสอบไปตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้เกือบสี่เดือนเรื่องเงียบกริ๊บ
แล้วประเด็นนี้นี่แหละน่าจะเป็นประเด็นที่เป็นมูลเหตุจูงใจ
ทำให้ผู้ช่วยสอสอตัวย่อสอเสือยื่นเรื่องให้พักตรวจสอบ

โดยพาสาวปอปลามาที่พักเพื่อยื่นเรื่อง
แล้วพักก็รับลูกตรวจสอบกันเองโดยใช้เวลาแค่ ยี่สิบสอง วัน
ขณะที่เรื่องทุจริตที่เกิดขึ้นผ่านมาสี่เดือนแล้ว

เริ่มเห็นการปฏิเสธว่าผู้ช่วยท่านนี้ไม่ใช่ผู้ช่วย

ว่ามีความสนิทสนมกับทางกรรมการบริหารท่านนั้นจริง
เคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับ

มติ ตั้งแต่การลงพื้นที่ลงไปรับ มาที่พรรค
ตั้งเองชงเองนะครับ

อยากจะสังเกตดูว่าผมถูกขับออกจากพรรค
ใช้เวลา ยี่สิบสอง วัน ในกระบวนการทุจริตพรรค

รอให้ผมต้องออกมาพูดก่อน
สสแจ้ยังบอกด้วยนะคะว่ามีผู้บริหารพรรคก้าวไกล
ไลน์มาขอให้หยุดพูดเรื่องนี้ก็อยากจะบอกกลับไปเหมือนกัน
ว่าเรื่องทุจริตก็เรื่องหนึ่งคุกคามทางเพศก็อีกเรื่องหนึ่ง
พรรคต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างโปร่งใส เขามีหลักฐานและรายละเอียดครบ

มีความสัมพันธ์กับสาวปอที่มาร้องว่า

กรอกสมบูรณ์ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

เท่าที่ทราบคือผมคิดว่า

เพราะว่าหลังจากพูดคุยในวันนั้นแล้วนะครับ
กรรมการบริหารท่านนั้นพยายามตามตามเรื่องเอง
แล้วก็ตัดสินคร่าวๆว่าได้มีการพูดคุยแล้ว

เพราะว่าต้องให้ดูกระบวนการภายในก่อน

ถือว่ามันเป็นการเอื้อนะครับ

มันมีความเสน่หาใดที่เกิดการซื้อที่ดินมูลค่าสูงขนาดนั้น
ซึ่งที่ดินก็อยู่ใกล้บ่อขยะนะครับ
มันมันค่อนข้างมีผลกระทบชาวบ้านแถวนั้นนะครับ

หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้
ทั้งทั้งที่เคยเหม็นทุกวันไม่เคยเหม็นมาเป็นปีแล้วครับ
กับพี่เต้จริงแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าใจจริงแล้วเนี่ยจะย้ายไปพักไหน
มันก็ต้องเป็นพักที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากกว่านั้น
วันนี้อย่างที่บอกก้าวไกลเขามีสัมมนาสอสอของพักที่โรงแรมในจังหวัดระยอง
หลังจากที่เมื่อวานนี้คณะกรรมการบริหารพักลงความเห็นว่า
นายชายามพวานหรือว่าสสปูอัด

ก็จะเอาเรื่องนี้ไปขอมติจากที่ประชุมสอสอ

ว่าจะลงโทษวินัยร้ายแรงอย่างไหนแบบไร
ล่าสุดรองโฆษกพรรคก้าวไกลแจ้งสื่อที่ไปรอฟังข่าว

และจะมีการแถลงข่าว สิบโมงครึ่ง

แล้วพรุ่งนี้สิบโมงครึ่งค่อยว่ากันนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของสสปูอัดหรือว่านายชยัมพวาน
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ศูนย์ประสานงานของสสปูอัดที่เขตจอมทองนะคะ
ปิดสนิทเลยค่ะร้านค้าที่อยู่ติดกันก็บอกปกติก็ปิดอย่างนี้แหละ
จะเห็นเปิดตอนแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ลงพื้นที่สำรวจปัญหาน้ำท่วมเทียนทะเล สิบเก้า แยก สอง ซอยชุมชนหลวงพ่อขาวบางขุนเทียน
บอกว่าปูอัดทราบดีครับว่าเวลาฝนตกหนักและน้ำทะเลหนุน
จุดนี้จะเป็นจุดที่มีน้ำท่วมสูงหลายครั้งทำให้รถเสียหาย
เบื้องต้นเรื่องการวางท่อระบายน้ำผู้รับเหมากำลังทำกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
อาจจะมีล่าช้าเพราะอยู่ในช่วงหน้าฝน
ซึ่งระยะเวลาการก่อสร้างยังอยู่ในสัญญาการทำงานของผู้รับเหมาครับ
ท้ายที่สุดการวางท่อระบายน้ำและยกถนนเสร็จ
ก็จะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมได้ในระดับหนึ่งที่มีกันมาอย่างยาวนาน ขออภัยพี่น้องทุกท่านครับแฮชแท็กปูอัดก้าวไกลแฮชแท็กปูอัดจัดให้ ภาพหนึ่งเป็นภาพลงพื้นที่ อีกภาพหนึ่ง เป็นภาพโค